ต่อกันที่เรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็ออกมายืนยันนะครับโดยพลตำรวจเอกสมยศว่าสโมสรนั้นจะได้ค่าลิขสิทธิ์ครับหลังจากที่สมาคมนั้นหาผู้ถ่ายทอดได้หลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยถึงกรณีค่าลิขสิทธิ์สโมสร
หลังจากที่สมาคมได้ผู้รับหน้าที่ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหลังวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่า
สำหรับค่าลิขสิทธิ์ในฤดูการนี้ก็ต้องรอดูว่า
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะนำไปมอบให้กับทางสโมสร

สโมสรจะได้รับเงินสนับสนุนในฤดูการนี้เท่าไหร่

แต่ก็ยืนยันว่าสโมสรจะได้เม็ดเงินอย่างยุติธรรมครับ
ก็ต้องรอดูหลังจากที่ที่มีการแข่งขันแล้ว
แล้ว มียอดเงินที่เข้ามาแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถบอกได้ว่า
จะมอบให้สโมสรละเท่าไหร่
ซึ่ง เมื่อการแข่งขันผ่านไปเนี่ย
มีสปอนเซอร์เข้ามามากขึ้น

ปัจจุบันนี้เราให้สโมสรเข้ามามีส่วนร่วมในการหารือสิ่งเหล่านี้ด้วย